ซัดสะพานถล่มชาวบ้านติดค้าง

โหนสลิงข้ามฝั่ง โอ้โหแล้วน้ำอย่างเชี่ยวอะ
ใช่ทั้งพระทั้งโยมนี่เห็นไหมคะ

พระต้องโหนสลิงโรยตัวมาแบบนี้
คุณผู้ชมอยากให้ไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะ
ถ้าถ้าตอนเรียนเรียนลูกเสือมันก็สนุกดีนะ
แต่ว่า ตอนเราเรียนลูกเสือข้างล่างมันจะไม่มีน้ำ เชี่ยวอย่าง แต่แบบนี้ไม่ไหวเอ อ นี่

ถ้าขาดลงไปโอ้โหอันตรายเลย

แต่ว่าทีมกู้ภัยก็คอยกำกับดูแลเรื่องของความปลอดภัยอยู่นะคะ
นี่เห็นไหมนี่เป็นพระนะคะ

ทั้งพระทั้งโยมโหนสลิงข้ามกันแบบนี้คุณผู้ชม
ตรงนี้ก็คือบนถนนทางหลวงสายหนึ่งศูนย์แปดนะคะ
เป็นช่วงระหว่างอำเภอขุนยวมกับ
เมืองแม่ฮ่องสอนนะคะคือตรงนี้ทั้งสะพานแล้วก็ถนนเนี่ยถูก แม่น้ำแม่สมาดเนี่ยคือซัดไปอะค่ะความยาวสักประมาณสิบสองเมตรเนี่ยขาดออกจากกันเห็นแบบแบบนี้เห็นไหมก็เลยทำให้คนแล้วก็ยวดยานพาหนะเนี่ย
สามารถสัญจรผ่านไปมาได้นะคะคือต้องยอมรับว่าในพื้นที่เนี่ย
ชาวบ้านบอกว่าฝนตกหนักมากหนักจริงแล้วก็ติดต่อต่อเนื่องด้วยนะคะ
ก็เลยทำให้เกิดน้ำป่าซัดลงมาแบบนี้ค่ะโอ้ยนี่คุณผู้หญิง
แบบนี้หวาดเสียวนะคะอ่าทีนี้หลังเกิดเหตุแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องหลายฝ่ายได้ร่วมกันจัดสะพานเคเบิลเวย์นะคะ
เพื่อให้ชาวบ้านที่มีความจำเป็นต้องข้ามฟากแบบนี้ ครับ
ก็ใช้เป็นการชั่วคราวไปก่อนนะคะส่วนสะพานบาริ่ง
แขวงทางหลวงแม่ห้องศรบอกว่าจะเริ่มดำเนินการติดตั้งได้ในช่วงเช้าวันนี้
ก็คือสองกรกฎาคมนะคะแล้วก็จะให้แล้วเสร็จ
เพื่อให้ยวดยานพานะของประชาชนสามารถสัญจรผ่านไปมาได้

สิพี่ปุ้ยพี่เบิร์ตว่าช่วงนี้ฝนตกหนักมันจะมีน้ำป่า ตัดถนนอีกนะ
ต้องดูแลความปลอดภัยคนในพื้นที่ด้วยนะคะ ครับ
ผมเนี่ยนะเออคุยกับปุ้ยน่าจะรู้เรื่อง ค่ะ
ถ้าพี่ไปพัทยาเนี่ยนะไปพัทยาที่ผมจะต้องไปคือตลาดลานโพ